อยากจะให้ไปดูรูปปั้นหน่อย
รูปปั้นที่เขาปั้นขึ้นมาอยู่ภายในวัด

นี่เหมือนปลา เออยัง
ไฮไลท์ โอ้โห รีบ รีบตอบรีบตอบ

สถาปัตยกรรมจิตกรรมฝาผนังตรงนี้สวยงามจริง
ส่วนใหญ่เรื่องราวก็เป็นพุทธประวัติล่ะค่ะ
มีเรื่องราวเกี่ยวกับบัวสี่เหล่าถูกไหม
เออก็มีให้เราเห็นแบบนี้คุ้นตาอยู่แล้ว
อยู่ภายในโบสถวัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เขาว่ากันว่าตรงนี้จำลองเป็นเมืองบาดานแล้วแล้วแล้ว
ไม่รู้เหรอ ยังไม่ได้ถาม ตอบอะไรล่ะ ก็บอกว่าไม่รู้ ดูดีๆคือลักษณะเป็นเป็นหน้าคนนะคะ เขาก็ดูสิ ก็นี่ไงถึงให้ช่วยดู หน้าใครครับ ไม่รู้ไม่รู้
คายคุณ ผู้ชม แล้วอีกจุดหนึ่ง เป็นลักษณะเหมือนเงือกนะ ท่อนล่างเป็นเงือกท่อนบนเป็นคน แล้วทำมือ I love you จุ๊บๆด้วย เหรอ เออ อันเนี้ยเนี่ย เอออะ นี่ อ๋อรักนะจุ๊บจุ๊บไม่ได้ไม่ได้ไ ม่ได้เป็นคนขี้โมโห เออแต่เป็นคนพูดเสียงดังอย่างนี้แหละ ลักนาลักนาลาจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ คุณคุณพูดมานี่เรานึกถึงเลยเรา นึกถึง ทั้ง ทั้งลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและ ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์ โอชา นึกถึงใคร คะ อะ อ๋อ เหรอ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ก็นี่แหละเขาปั้นขึ้นมา
ขึ้นมาทำไมต้องไปถามช่างปั้นสิคะคุณ
คุณปุณธนชัยม่วงประกายอายุ หกสิบปีนะคะ ส่วนในเรื่องของ
ช่างปั้นบอกว่าที่ปั้นทั้งหมดเป็นการจำลองเมืองบาดาน
จะมีสัตว์ป่าหิมพานตามพุทธประวัติ
การที่ปั้นขึ้นมาแบบนี้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้
ได้ศึกษาได้อนุรักษ์เรื่องราวพุทธประวัติ
แล้วที่เห็นมีรูปปั้นลุงป้อมหรือว่ารูปปั้นคล้ายลุงตู่เนี่ยนะ
คือเขาแค่ต้องการจะสอดแทรกนักการเมือง
สอดแทรกเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคสมัยไปในนั้นด้วย

เรื่องของเรื่องก็เหมือนกับเป็นการบอกคนที่เขาได้ผ่านไปผ่านมา
น้องรุ่นหลังเด็กเยาวชนก็จะได้รู้ว่า

มีใครที่โด่งดังขึ้นมาในวงการการเมือง

ซึ่งเขาบอกว่ายังนะยังมีมิชชั่นหรือพันธกิจที่จะทำต่ออยู่

คือต้องการจะปั้นรูปนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

ต้องรอไงพรุ่งนี้ไงที่เขาจะโหวตกันเนี่ย

ก็เลยต้องรอดูก่อนว่าตกลงจะได้ปั้นใคร

แล้วที่ทำทั้งหมดทั้งมวลนี้มีการเตรียมด้วยเตรียมทำสิ่งนี้

ไม่ใช่ผมน้องใบตอง
อันนี้อันนี้เป็นรูปปั้นเปรตนะ

เปรตและผีสางต่างรวมถึง

เขาเตรียมปั้นเตรียมทั้งหมดนี้
เพื่อที่จะร่วมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำจังหวัด

ที่จะจัดวันที่หนึ่งถึงสี่สิงหาคม

ซึ่งทางชุมชนเองเขาก็มีการจัดงานขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน

ซึ่งถ้าหากพูดถึงเรื่องของการปั้นนักการเมืองเนี่ยคุณ
ปุณธนชัยบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยปั้นมาแล้ว ว่า ปั้นมาแล้วเหรอ
ปั้นรูปนักการเมืองเป็นยักษ์หลับ
อ๋อเหรอ ใส่นาฬิกาข้อมือ
อุ้มเรือดำน้ำก็มีอยู่หน้าประตูโบสถ์
คือทำมาแล้วแต่ว่าพระผู้ใหญ่ท่านบอกขอให้แก้ไขหน่อยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโด่งดังเกินไป
มันจะเป็นที่พูดถึงมากเกินไป

มันก็เป็นมุมมองความคิดนะ

ที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของศิลปะ
นี่นะช่างปั้นเขาก็ต้องมีฝีมือในการแกะการปั้นเนาะเอามาให้ดูกัน
เราอยากให้มองไปในเรื่องของศิลปะจริง
นะเป็นเรื่องของการเหมือนเป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เอาไว้
ตามจิตกรรมฝาผนังลักษณะแบบนี้
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นักการเมืองนะเวลาเขาไปทำกันเนี่ย
บางทีพวกนักแสดงดาราใช่ไหม
หรือว่าตัวละครที่แบบมันโด่งดังระดับโลก

ฉันเคยเห็นมีวัดที่ทำเมซี่อะ
เออนะนักกีฬาอะไรอย่างนี้ก็มี

เคยเห็นแม่จิตางอะ
ส้มหยุดก็มีเหมือนกัน

เป็นคนโด่งคนดังในแต่ละสาขาอาชีพ

ซึ่งมันก็สะท้อนเรื่องของประวัติศาสตร์ตามยุคสมัยที่มันเกิดขึ้นด้วยเนาะ